รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เจ๋ หน้าพี่เบิร์ด
ใจอะไรก็น่าระเบิดแล้วไม่น่าตกใจบ้า
จะบ้าเหรอใครก็จะตกใจโถน้าดูดิ

เดี๋ยวนอนไม่หลับเดี๋ยวมันหลอน

ลองดูคิดว่าใส่รหัสระเบิดถูกไหม
คนอย่างน้าเบิร์ดจะมีรหัสความลับอะไรนักหนา

เก้าหนึ่ง ไม่ได้เว้ย
กูรู้ รหัสไอ้เบิร์ดใช่ไหม อายุเมียมัน อะไร ใช่

เก้าเก้าเก้าเก้า อ้าวมันได้เฉย
เฮ้ย บ้า

ลายนี้อีเจ๊ขี้เหนียวขี้งกขี้ตืด

เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีพูดถึงพี่ด้วยพี่บอล

ไอบอลเจ้าชู้ชอบซุกกิ๊ก
ครับผม ใช่ครับ ครับ ผม นี่ครับ ใช่ครับ ครับผม ได้ครับผม ผมยอมรับครับผมครับผมเมีย จับได้ ก็บอกว่า เลิกแล้วเลิกแล้ว ที่ไหนได้ มันยังมีอีก เนี่ย นี่มี เฮ้ยมีนครด้วย อะอย่าคิดว่า อย่างนี้กูรอดตัว แล้ว เอออะไรกัน
ซ่อนเงินแค่สองล้านยังมีอีกหลายล้านที่เมียหาไม่เจอเฮ้ย เฮ้ยทำไมน้ำเบิร์ดเป็นคนชั่วช้าอย่างนี้อะ อยู่ไหนวะ เวรแล้วไง เฮ้ย ใครเห็นบ้างเนี่ย เฮ้ย มีใครเห็นบ้างไม่รู้ อะไรอะ
ลืมจักรยานไว้ เออ ไม่มีอะมีแต่โทรศัพท์ อ้าวโอ้ยไอ้ขี้ขโมย เอามานี่เลย
เจ๊เฮ้ยเจ๊เจ๊โอ้ยโอ้ย เจ๊ ทำไมทำของฉันอย่างนี้ นี่ยังผ่อนไม่หมดเลยอะ
เบิร์ดก่อนน้าเบิร์ดจะมาดราม่าเป็นคนดีอะถามนิดนึงเหอะเนี่ยตั้งกลุ่มนะเอาเรื่องในร้านไปเมาส์ให้ใครข้างนอกฟังเต็มไปหมดเนี่ยแล้วมีด่า ด่าเป๊กด่าพี่บอลด่านคร ไม่ ผมไม่เคยด่าใครเลย ผมพูดกับเมียสองคน
แล้วเราคุยกันเฉพาะในร้านทำไมไม่เก็บไว้เป็นเรื่องในร้าน
เอาไปเมาส์ข้างนอกให้คนนอกฟังทำไมอะ
ไม่ใช่คนนอก นี่คนในกลุ่มทั้งนั้นเลย
แล้วพูดให้เขารู้ทำไม เออ
เนี่ยเสียแรงรักนเบิร์ตนะคิดว่านเบิร์ตเป็นคนดีทำไมเป็นคนขี้เมาอย่างนี้เราอะ

ใช่เดือดแล้วเนี่ย ใช่ เดือด
เจ๊เป็นคนหรือเป็นกาต้มน้ำร้อนถึงได้เดือด
ไม่ต้องมาพูดไม่ตลกด้วยหรอกเนี่ยเอาไปเมาส์อย่างนี้นะ
หยอกเจ๊ไม่ดูข้อความถัดไปอะ ไหน
ถึงจะขี้เหนียว ถึงจะขี้งก แต่เจ๊ เป็น คน เออ แต่ อ่อนโยนในจุดซ่อนเร้น
ใช่เป็นคนที่อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นในบ้า
แต่ก็สวยที่สุดในโลกเห็นไหม
เราไม่ได้ไปอ่านตอนท้ายอะเนาะ

แต่ก็ยังไม่หายโกรธหรอกต้องต้องเลี้ยงข้าวดีกว่า
เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวแล้วจะหายโกรธโอเค แน่
เจ๊ เลี้ยงข้าวเนี่ยมันเกินฐานะผมไป
กินอะไรที่มันง่ายๆสบายๆได้ไหม

ทุเรียนก้านยาวทาวนอินทาวน์ลูกละสองสามพันมาถูกที่ไหนเรา

งั้นกินอันนี้ดีกว่าร้านนี้กำลังดังเลยอะ
ร้านใส่นมของหวานของหวานของหวาน ร้านของหวานใส่นม
ร้านใส่นมใส่นมใส่นมเยอะๆเออ
ไปร้านใส่นม มันมีอะไรกินแล้วใส่นมเจ๊
มันก็มีของหวานอะไรย่างเลยอร่อย ตอนนี้เขากำลัง
หวานใส่นม แต่ถ้าเลี้ยงนะต้องหายโกรธนะ เออ
แต่มีข้อแม้เอาที่มันถูกๆนะ
ได้ แต่ต้องร้านนี้นะร้านนี้เท่านั้นนะร้านใส่นมเดี๋ยวผม
อุ้ยเอาร้านที่มันไม่ดังดิ
ร้านนี้ดังแต่ราคาเขาก็ดีรสชาติอร่อยด้วย
เขามีหลายราคาเจ๊ ไม่แพงมากหรอกแล้วเราจะเลือก

เออแล้วราคาในร้านใส่นมราคาไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านใส่นมสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ปังเกร็ดหิมะชาไทย
ไอศครีมปาร์ตี้ช็อกโกแลต
ทูน่าคอนโดชีส
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ

สาวน้อยเสียงหวานของพี่นะ
หน้าตาสดใสเสียงก็สดใสด้วย

ตอนนี้ไข่มุกสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

ใครมาอีกอะ ไม่ใช่ตลอดเหรอ?
เฮ้ยแต่คุณการแต่งตัวหน้าตาคุณเหมือนท่านหลอดมากนะ
เออ เสื้อผ้ากับสไตล์เดียวกันเลยอะ
สียดายนะว่าท่านหลอดยังอยู่ ทำไมอะ
ถ้าหลอดอยู่นะ จะให้เงินแล้วสองหมื่นนะดิ

ผมขออนุญาตเอาขาออกได้ไหมคะ

ครับ ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

ทองหล่อ ทองทองหล่อนะ เอาแล้ว

ผมพับเก็บไว้ครับผมพับเก็บไว้ครับผมขี้เกียจ เดี๋ยว ฮะ

พนี่ใบตองห่อกระโหลกแล้วเนี่ย พี่ตัว
ก็วันลอยกระทงลงไปเก็บเหรียญอะครั้งแล้ว เออ
แล้วก็ไปตลาดเดินไปตลาดวันสงกรานต์เขาอาบให้ผมเลยครับ

ปีละสองครั้ง อ๋ออาบวันเทศกาลอย่างเดียว สองครั้งฮะ ได้ฮะ

ยะ เออ โรงงานทำอะไรไหม

จริงเหรอ ไม่ทำไม่ทำเลย
ไม่ทำงานทำการ พี่ต้องคุยกับเขาดิ

เบาะมีอะไรเจ็บเหรอครับนั่งทับหนามเหรอพี่

เดี๋ยว แสดงว่ามีเงินเก็บเยอะใช่ไหมพี่ ครับ

งานก็ไม่ทำ เออ ไม่ทำฮะ

อ๋อขอเขากินอย่างนี้เหรอ?

ก็มือไงมือรองก็โละ
ขนมนมนมต้มเงี้ยนมใส่ถุงก็กัดตูดดูดเลย

เขาต้องใช้ภาชนะใส่อาหาร
จะไปใส่จานได้ไงผมขี้เกียจล้างอะ
ไอ้น้องถ้าขี้เกียจล้างเนี่ย
พวกกระดาษพวกอะไรที่มันใช้ง่ายๆแล้วก็ทิ้งก็เยอะแยะ
เป็นกระดาษ
ผมขี้เกียจล้างผมไปทิ้ง บ้านเมืองสกปรก

เวลากินอะไรมันก็ต้องใช้ภาชนะใส่
เออไม่มีเนยใสแล้วมึงจะกินยังไง

บีบเอาเลย อื้อหือ

ทำไมเมื่อก่อนเราทำยิ่งกว่านี้อีกเราอะ

ให้ผมทำยังไงไม่ให้ผมกัดสมุน

นี่เอาชามมาใส่กินเลยนี่ได้สะอาด
แล้วก็ทิ้งมันสกปรกเหรอครับ

ไม่ต้องห่วงไม่ต้องล้างอันนี้ทิ้งได้เลย

ถอดมา มีเส้นเดียวเลยนะ
ใส่ทองทำไม อ้าวก็ผมชอบเย็นไง

ไอ้นี่ตอบจนได้อันนี้ถูกที่สุด
อันนี้ถูกกว่าแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปล้าง
แล้วไม่ต้องกลัวไปทำลายอะไรสิ่งแวดล้อม
เพราะนี่ทำมาจากชานอ้อย ย่อยสลายง่าย ราคาถูก ทำจากใจนะ
ชานอ้อย ไอ้น้องจานพี่ทำแบบชานมีสี
ไอ้นี่ ไอ้นี่เอามาให้รับตุ๊กตากันไม่ไหวเลย
เอ้ย อันนี้ อันนี้ถูก กว่า อันนี้ ถูกสุด อันนี้ถูกที่สุดของพี่ดีกว่า
ของพี่นี่ถูกมาก เชื่อ พี่ ไอ้น้อง อันนี้ถูก สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ตักข้าวกินในแก้วนี่นะ

ชนะกระดาษที่ทำจากชานอ้อยเนี่ย
พี่ดีกว่าเชื่อดิ

ตายไปเลย โอ้ยเอาออกไม่ได้ด้วย และ

และนี่คือผลิตภัณฑ์จากกระดาษชานอ้อยค่ะ

นี่คือกระดาษชั้นอ้อยครับเจ๊สิบใบ

นี่ชามของน้าราคาถูกที่สุด
ทำจากชานอ้อยเหมือนกันสิบใบ

หอมสิบใบทำจากชานอ้อยเหมือนกัน

รอบนี้เชื่อพี่ของพี่นี่แน่นอนมาก
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่สามารถย่อยสลายได้

ของไข่เนี่ยถูก กว่าเชื่อผม ไข่แมว นี่ไง เชื่อเถอะยาย่าอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกพี่
ภัณฑ์จากชานอ้อยทั้งสามแบบนี้นะคะ

ชามสิบใบแก้วสิบใบ เดี๋ยวนี้เขาหลีกเลี่ยงกล่องโฟมเนาะ อ่า ใช่ครับ แต่ว่าจำราคาไม่ได้ อืม
แต่อันอันนี้น่าจะทำยาก ที่สุดเพราะว่าทำมาจากชานอ้อยเหมือนกันหมด จะดูแข็งแรงดี ค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรใช้แบบวัตถุดิบเยอะกว่ากัน
ในโลกยุคใหม่นี้นะคะคนก็งดแล้วงดใช้อะไรที่เป็นพลาสติกเวลาไปซื้อของร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ก็เอาถุงผ้าไป
ช่วยกันรณรงค์ ตัดอันที่มันน่าจะแพงกว่าอันนี้ก่อนเพราะว่า
ถ้วยคิดว่าถ้วยแพงกว่าเพราะว่าถ้วยหนักกว่า
ใช่แต่อันเนี้ยมันมันน่าจะใช้น้อยที่สุดอาจจะแบบ ไม่เปลืองกระดาษ
เพราะว่าถ้วยนี่ต้องใส่ น้ำอะ เนาะ อาจจะใส่แกงอันนี้อาจจะใส่ข้าวผัดก็ไม่ต้องแบบ ชานอ้อยไม่ต้องหนามากเอออาจเป็นได้อันอัน เล็ก เล็ก ค่ะ
อันนี้ค่ะ แก้ว เลือกแก้วน้องงั้นเป๊กจะเฉลยที่จานกระดาษ ชานอ้อยสิบใบค่ะ ทางนี้ เลย
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทและเป๊กจะเฉลยที่ชามกระดาษ ราคาอยู่ที่
และแก้วกระดาษชาญอ้อยค่ะที่น้องไข่มุกเลือกจะต้องถูกกว่าห้าสิบสองบาท

๓๗บาทเก่งมาก

แก้วกระดาษนะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
เออเข้าใจคิดนะ เก่งนะ

มาครึ่งทางแล้วค่ะตอนนี้น้องไข่มุกผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะ
สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
เป็นไงเมื่อกี้ของพี่ถูกไหม ของพี่เบิร์ดถูกอีกแล้ว เออ

ได้ไงอะอยู่ได้ขนาดนี้อะ ก็อยู่ได้ไงผมผมไม่ค่อยนอนอยู่แล้วแล้วผมก็
ใช้อะไรช่วยด้วย เฮ้ย ตาแข็งนะ ปกติ ทำเหมือนด้วยนะ อาจจะฟันบิดหมดเลย เฮ้ย
นี่คือทาขจัดกลิ่นนะฮะ ทาข

เป็นฐานที่แหละรอบนี้พี่ขอแก้ตัวหนูเชื่อพี่ ของพี่ถูกมากไข่มุก เรื่องจริง อยู่ กับกู แท้ๆ ค่ะ ของน้านี่ ลูก เหม็นลูกเหม็นลูกเล็ก ค่ะ

หก อะไรครับ ค่ะ ของพี่ดีกว่า ของพี่

เดอร์ โอ้ รถถังตาเต้ อันนี้
ไม่หลอกเอาไปอีกข้อหนึ่งถูกสุดไข่มุกเอา จริง ไข่มุก หัวเราะ ไม่หยุดเลยไข่มุกกระดูดเหรอ อันนี้ถูก เชื่อผมเฮ้ย
ตัวงออยู่เนี่ย เออ บนมือนี่ หนูเห็นหน้าพี่ไผ่แล้วหนูก็ขำ เห็นหน้าก็ขำแล้ว เฮ้ยหน้าเขาตลกตรงไหนอะไหนบอกสิ เออ หน้าอย่างกับถุงกล้วยแขกยับ โอ้โหถุงกล้วยแขกก็พอแล้วเดี๋ยวขอขอทางนี้ยังมียับอีกเหรอยับอีกเหรอยับ ยับ ฉันผิดอะไร

อันนี้ถูกสุด
อันนี้ อันนี้ถูกสุด ถูกกว่า เอาล่ะ
นี่คือคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ไข่มุกขาผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
และนี่ก็คือคำถามข้อที่ห้าของคุณไข่มุก
เรียกได้ว่าเงินแสนใกล้เข้ามาแล้ว
ไม่รู้ว่าเธอจะตอบถูกหรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน